ดีที่สุด เจอกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งเคยพบกันมาในรายการพิเศษเมื่อเดือนมีนาคม

แล้วก็น้องนี่ดูมีความมั่นใจเลยครับ

แล้วก็เริ่มดันสูงครับหลังเราลอยนิดนึงครับ
ญี่ปุ่นเนี่ยเช็คกับ

ขึ้นนำสองหนึ่งจากทางคุระบะคอนโด

ที่เล่นเล่นแล้วเผลอครับเจอฉกบอลสุพนัทเหมือนตาครับ

ของทางครึ่งแรกเรามาเสียสองประตูครับ
จากเรียวทาโรอารากิทำลูกที่สองของตัวเองนาที สามสิบสี่ แล้วก็ฮันดาริคุนะครับนาที สี่สิบสอง
แล้วก็ช่วง ทดเจ็บของครึ่งหลังครับโชจิโทยามะนะครับมาทำประตูครับ
เราเสียประตูเพิ่มนะครับในช่วงท้ายครึ่งหลังเนี่ยครับ
ก็เป็นว่าญี่ปุ่นชนะไป ห้าสอง ครับ เก็บ สาม แต้มแรก แต่ว่ารั้งอันดับ สอง ต่อจากมาเลเซียเจ้าภาพที่เอาชนะทาจิกิสถานไป หกสอง
นัดต่อไปเราชี้ชะตาเลยนะครับในการเข้ารอบเจอกับมาเลเซียเจ้าภาพอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้บ่ายสามโมงครึ่งตามเวลาประเทศไทย
ซึ่งไทยก็ยังเป็นที่ สาม ของอาเซียน ส่วนอันดับหนึ่งครับเป็นเวียดนามที่อยู่อันดับ หนึ่งร้อยสอง ของโลก ตามมาด้วยฟิลิปปินส์ที่รั้งอันดับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ของโลก
ซึ่งจะเป็นแมตช์อำลาทีมชาติอย่างเป็นทางการของสินทวีชัยหาดไทยรัตนกุลผู้รักษาประตูทีมชาติไทยนะครับโดยไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดทั้งสองนัด